สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับต่อเนื่องจากประเด็นเรื่องของสนามแข่งขันที่ใช้เป็นรังเหย้าของทีมชาติไทยในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
จะใช้อยู่แล้วแต่ว่ามีการปรับปรุงก็เลยมีการสอบถามไปที่คุณกรวีปริศนานันทกุลครับ
ทีมไทยนะครับจะมีโปรแกรมแข่งขันในบ้าน สองถึงสาม นัดในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งเป็นช่วงครึ่งทางแรกก็คงจะต้องเปลี่ยนสนามไปใช้ในต่างจังหวัด
ก็เล็งไว้แล้วนะครับคาดว่าในช่วงที่ราชมังคลากีฬาสถานปรับปรุง
ก็คงเล็งไปที่ต่างจังหวัดก็คงจะไปที่สงขลาสนามตินสุรานนท์นะครับ
คุณกรวีบอกว่าหากว่าทางกรกฐไม่สามารถปรับปรุงราชมังคลาได้ทัน
มีความจำเป็นแน่นอนครับต้องโยกไปใช้ที่ต่างจังหวัดเบื้องต้น
สนามที่พร้อมที่สุดเนี่ยก็คือที่สงขลาสนามตินเนี่ยนะครับ
จากว่ามีความพร้อมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย
เหลือเพียงแค่การปรับไฟให้ได้มาตรฐานเท่านั้นซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
รวมถึงสนามแห่งนี้เป็นหนึ่งในสนามที่สมาคมนั้น เล็งไว้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งจะถือเป็นโอกาสในการทดลองใช้ด้วยแล้วก็จะเป็นการปลุกกระแสแฟนฟุตบอลทางภาคใต้
ในศึกบอลโลกได้หรือไม่ครับ
รอยืนยันจากทางกกทซึ่งเป็นเจ้าของสนามอีกครั้งหนึ่งว่าระยะเวลาในการปรับปรุงสนามเนี่ย
ตรงกับที่เราต้องใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือไม่
ถ้าในกรณีที่ตรงพอดีนะครับ
เราก็ได้เตรียมมาไว้โดยที่อาจจะต้องออกไปจัดที่ต่างจังหวัดนะครับ
โดยแผนที่เตรียมไว้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นยกตัวอย่างนะครับ
วางไว้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสนามที่ได้จัดอยู่ยี่สิบสาม
ถ้าเขาสามารถที่จะปรับปรุงสนามได้ทัน
ก็มีโอกาสครับที่อาจจะย้ายไปแข่งขันที่ตุลสุรนนท์
หรือจะเป็นสนามที่เชียงใหม่
ถ้าหากว่าเขาปรับปรุงสนามได้ทันนะครับ
และสามารถที่จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด
สำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้เนี่ย
เราก็จะได้มีโอกาสนะครับได้ออกไปจัดที่ต่างจังหวัด
ก็จากสัมภาษณ์ของคุณกรวีมีความชัดเจนนะครับ

เดี๋ยวคงต้องรอคำตอบที่ชัดเจนอีกครั้ง
แต่ว่าแฟนฟุตบอลต่างจังหวัดก็ใจชื้นนะครับ
ได้ยินว่าสนามตัวเองมีโอกาสจะได้ไปจัดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย

ส่วนการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลโตต้าลีกครับ
รอบสามสิบสองทีมสุดท้าย

ที่สิบห้าพฤษภาคม ผลการประกบคู่ครับ คู่ที่น่าสนใจคือโปลิศเทโรจะเปิดบ้าน
เจอกับเมืองทองยูเนเต็ดแชมป์เก่าปี สองพันสิบเจ็ด ระยอง เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ส่วนเชียงรายยูเต็ดนะครับแชมป์เก่าจะบุกไปเยือนขอนแก่น เอฟ ซี ทีมจากไทยลีกสอง
แล้วก็จ่าฝูงไทยลีกทีมล่าสุดคือการท่าเรือจะบุกไปเยือนหนองบัวพิชยะทีมจากไทยลีกสองครับ
นัดแรกทีมไทยจะพบกับทีมใดนะครับระหว่างอินเดียเวียดนามหรือว่าคูราเซา
โดยการแข่งขันในรอบแรกจะแข่งขันวันที่ห้ามิถุนายน
ใครชนะก็เข้ารอบชิงใครแพ้จัดชิงอันดับสามในวันที่แปดมิถุนายน
นี่คือความพร้อมล่าสุดนะครับเดี๋ยวติดตามงานแถลงข่าววันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ